ผู้ชายตายติดกันหลายต่อหลายศพ

ก็เลยต้องหาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ

เขียนข้อความบอกว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย

อยู่ที่หมู่บ้านปากห้วยไม้งามหมู่สาม
ตำบลหนองบัวเหนืออำเภอเมืองตาก
เพื่อจะอะไรแก้อาถรรพ์ผีแม่ม่ายไง

ชาวบ้านปากห้วยไม้งามเนี่ยก็บอกว่า
นี่คุณป้าบอกว่าเหตุที่เกิดในหมู่บ้านนะ
มีผู้ชายตายต่อเนื่องกันหลายศพเลย
มีทั้งผู้ที่ป่วยแล้วก็ไม่ป่วยด้วย
ชาวบ้านก็หวาดกลัวว่าจะเป็นการเกิดอาเภษเหตุร้ายอะไรขึ้นในหมู่บ้านหรือเปล่า
ก็ต้องเสียเวลาจัดงานศพกันตลอดทั้งเดือนเลยนะ
ไม่ได้ทำไร่ทำนาเลยอะคุณป้าอย่างนี้เนื่องจากว่าต้องเสียเวลาจัดงานศพ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติพี่น้องคือคนในหมู่บ้านเขาก็จะสนิทประหนึ่ง
เป็นญาติพี่น้องกันด้วยนะคุณนะแล้วพอเผาศพหนึ่งเสร็จนะ
อ้าวศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยผ่านไป

ก็กลัวสิคุณต่อเนื่องกันไปสิบศพอะ แล้วคุณรู้ไหมมีผู้หญิงด้วยนะ โอ้โห
ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวมีผู้หญิงประมาณหนึ่งถึงสองศพนะคะ
นอกนั้นก็เป็นชายหมดเลยชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ฝีมือผีแม่ม่ายแหละ
ที่มาเอาชีวิตผู้ชายไปทำให้ผู้ชายหลายคนเนี่ยหนีออกจากหมู่บ้านไปเลยนะ
กลัวตายอะไปอยู่ที่อื่นดีกว่าไม่อยู่แล้วหมู่บ้านนี้มีผีแม่ไม้อารวาส
คือเขาบอกว่าโอ้โหเขาบอกหนีไปอยู่หมู่บ้านอื่น
กว่าแรงอาถรรพ์จะลดลงแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาอยู่ในหมู่บ้านไปฟังกันดูค่ะ
นี้ไม่มีผู้ชายเป็นการแก้เคล็ดอะไรแบบนี้ค่ะเป็นความเชื่อในท้องถิ่น
เขาที่สืบทอดกันมานานแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากเหตุการณ์สงบไม่มีคนเสียชีวิต
หมู่บ้านเดี๋ยวจะนำเสื้อแดงลงก็คือพอทุกอย่างเริ่มดีขึ้น
เอาเสื้อลงแล้วก็จะพากันไปทำบุญที่วัดด้วย
แล้วก็ต้องมีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ผีแม่ม่ายด้วยนะ
จะได้ไม่มารังความญาติพี่น้องหรือว่าคนที่เป็นผู้ชายในหมู่บ้านอีก
เอ้าคือเหตุการณ์นี้มันก็เคยเกิดขึ้นแต่ส่วนหนึ่งนะครับ

หน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาธารณสุข
เขาจะต้องลงไปเพื่อตรวจร่างกาย
แหละว่ามันจะมีโรคติดต่ออะไรต่างไหม

คนที่เสียชีวิตเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันแน่

ก็ฝากไว้นะดูแลเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะ